เป็นข่าวลูกทรพีเป็นธาตุของเก่า

ว่าไม่ให้ดมแม่ก็ดุด่า

เอามีดปังต่อสับที่กลางหัวแม่

แล้วคุณแม่นั้นไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

เหตุเกิดอยู่ที่จังหวัดมรยองนะครับ
นางลำดีอายุห้าสิบสี่ปีถูกฟันที่ศีรษะแล้วก็แขนหลายแผลอาการสาหั
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ต่อมาตำรวจของสพห้วยโป่งควบคุมตัวคนก่อเหตุ
ลูกชายอายุเพียงสิบแปดปีเท่านั้น
ลูกชายคนสุดท้องของผู้ตายโดนจับกลุ่มได้ที่ป่าละม้อใกล้บ้าน
นางสาววราพรอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็น พี่สะพ้ายของผู้ตาย

บอกว่าน้องเขาน้องในเอผู้ก่อเหตุ
มีพี่น้องกันสามคนในเอเป็นคนสุดท้อง
ที่ผ่านมาในเอมักจะถูกแม่ดุด่าเป็นประจำ
ไม่ยอมทำงานชอบของเงินแม่ขอเงินคนอื่น
ไปซื้อกาวมาดมแถวบ้านแม่ก็จะบ่นด่าเป็นประจำ
แต่ตัวในเอคือคนก่อเหตุก็ไม่เคยตอบโต้อะไร

กับสามีออกไปทำธุระข้างนอก

แล้วก็บ่นว่าเอ๊ไม่ยอมทำงานวันไม่ทำอะไรเอาแต่ดมกาว

เมากาวนะหยิบปังตอมา
มือนึงเนี่ยไปดึงจิกหัวแม่
อีกมือนึงเอามีดฟันที่กลางหัวแม่
แขนแม่ทั้งสองข้างเลือดอาบเลย

วิ่งได้ไปสิบเมตรแล้วก็ล้มลงชัก
เลือดไหลออกเต็มตัวแล้วก็ถูกคนรอบบ้าน

สุดท้ายในเอสารภาพว่าก็ทำแม่จริง
เพราะว่าถูกแม่ดุด่าเรื่องของการดมกาว